ส่วนเมื่อวานนี้นะคะพื้นที่จังหวัดสตูนค่ะ
สองพี่น้องนะคะเขาขัดใจกันค่ะ
เพราะว่าพี่ชายเอาเนื้อหมูป่ามาไว้ในตู้เย็น
แต่น้องชายบอกว่าอย่าเอามาไว้
เพราะลักษณะมันเป็นสัตว์ป่า ใช่ค่ะ เออผิดกฎหมาย
และหลังจากนั้นเกิดการทะเลาะกันค่ะพี่ก็ไม่ยอมน้องก็ไม่ยอมเนี่ยนะคะ
ท้าดวนปืนกันแต่ทีนี้น้องดวนแม่นกว่าค่ะ
ถูกพี่ไปเจ็ดนัดโอ้โหโดนเยอะมากนะคะเจ็ดนัด
รอดไหมคะเนี่ย สาหัสมากค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะตำรวจได้รับแจ้งเหตุเป็นตำรวจสพทุ่งว่านะคะ
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะอย่างแรกพอไปถึงบ้านจุดเกิดเหตุ
สิ่งที่เห็นคือตู้เย็นค่ะตู้เย็นถูกโยนออกมาทิ้งนอกบ้านเลย
ข้าวของเนี่ยตู้เย็นอันนี้ข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมด
ห่างมาจากหน้าบ้านสามสิบเมตรเจอกองเลือดค่ะเป็นกองเลือดของนายสมาแลเบนฤทธ
อายุสามสิบสี่ปีถูกยิงด้วยปืนนะคะที่สี่โครงซ้ายหน้าท้องขมับด้านซ้าย
รวมเจ็ดนัดตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยอาการสาหัส
มือยิงไม่ใช่ใครที่ไหนน้องชายค่ะชื่อว่านายต่อเร็บเบนฤทธิ์
ตอนนี้หลบหนีอยู่นะคะสาเหตุที่พี่น้องดวนปืนกัน
เนื่องจากพี่ชายค่ะเอาเนื้อหมูป่ามาแช่ในตู้เย็น
น้องชายก็เลยไม่พอใจเกิดการทะเลาะวิวาดกันต่อว่ากัน
พี่ชายก็เลยหลุดปากออกไป งั้นมายิงกันเลยดีกว่า
ท้าดวนปืนแบบนี้ต่างคนต่างมีปืนค่ะออกมายิงกันที่หน้าบ้านเนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้าย พี่โดนยิงไปเจ็ดนัด ล่าสุดวันนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานวันนี้ค่ะ
นายประจวบขุนปัญหารผู้ใหญ่บ้านนำตัวน้องชายมือยิงเนี่ย
มามอบตัวที่สพทุ่งว่าพร้อมอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ตัวเขาเองยอมรับว่ายิงพี่ชายจริง
เข้าใจว่าพี่ชายจะเอาปืนมายิงใส่ตัวเองพี่ชายก็ยิงมาจริงจริงนะ
นับได้ประมาณห้านัดครับผมคุณตำรวจบอกแบบนี้
ผมก็เลยจำเป็นจะต้องยิงสวนออกไปแต่ทีนี้เข้าตัวพี่ชายไปเจ็ดนัดนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ต้องดวนปืนกันค่ะเขาบอกว่าก็พี่ชายอะ
เอาเนื้อหมูป่ามาเก็บไว้ในตู้เย็นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่รู้ก็เดี๋ยวจะตามมาจับกลุ่มเขาอีกเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ามันจะเป็นเรื่องเดือดร้อนกันไปใหญ่เพราะเป็นสัตว์ป่า
ความจริงเขาบอกจะเข้ามอบตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับ
หลังจากก่อเหตุแต่คิดถึงลูกสาววัยสองขวบ
ก็เลยหนีไปอยู่ที่บ้านเมียแล้วก็ขอนอนกอดกับลูกสักหนึ่งคืน
แล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านพาเข้ามอบตัวในวันนี้นะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าและมีอาวุธปืน
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ